เชียงใหม่เขาบอกว่าอาหารล้านนาจะให้กินแบบเดิมแบบธรรมดาเนี่ย
โลกไม่จำต้องกินแบบโอมากาเซครับเสิร์ฟกันคำต่อคำเลย
คุณผู้ชมฮะ ร้านนี้ร้านลาบช้างสารครับ
ตามที่บอกเลยเชฟเนี่ยมาปั้นข้าวเหนียว
พร้อมกับอาหารพื้นเมืองที่อยู่ในเซตที่จัดไว้
มา on top บนข้าวเหนียวคุณผู้ชม
ทำเหมือนซูชิญี่ปุ่นนี่ค่อยปั้นแบบนี้
ข้างบนนี่ไม่ใช่ปลาดิบนะไม่ใช่มากูโระหรือว่าอะไรพวกนั้นนะ
เป็นลาบครับพี่เบิร์ต ลาบเมือง
เออส่งถึงมือลูกค้าให้กินคำต่อคำแบบนี้ฮะ
ลาบยังไงให้โลกจำครับโอ้แต่พี่เบิร์ตต้องปรับเปลี่ยนวิธีกินนะ
พี่เบิร์ตปกตินี้กินทีละสองอย่างงี้กินมูมาไม่ แบ่งด้วย กระติบ กระติบ
กระซิบเล็กๆ เออ เออ อ๋อ ครับ นี่แหละ โอ้โหน่ากินเลย
ฟังที่มากันหน่อยดีกว่า เจ้าของร้านลาบช้างสารชื่อว่าคุณลัคนาครับ
เดี๋ยวจะเห็นนี่นี่คนนี้นะ สีขาวเนี่ย ครับ
เขาบอกว่าในเทศบาลนครเชียงใหม่เนี่ยก็มีเล่ากันว่าอยากสร้างประสบการณ์ใหม่
ในการกินอาหารพื้นเมืองแล้วก็สร้างจุดขายให้กับร้านครับ

ปกติเนี่ยทั่วไปก็จะปั้นข้าวเหนียวแล้วก็จิ้มลาบ
หรือที่คนเหนือเขาเรียกกันว่ากุ้ยลาบ
แต่ตอนนี้กระแสโอมากาเซกำลังมาแรง
ก็เลยเอามาผสมผสานกันกลายเป็นโอมากาเซอาหารพื้นเมือง
สไตล์ล้านนาแบบนี้ครับนี่แบ่งเป็นคำๆเหมือนซูชิเลย
เซตหนึ่งเนี่ยห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับคุณผู้ชม
มีเมนูหกอย่างด้วยกันก็คือลาบหมูดิบ
ลาบช้างสารลาบเนื้อดิบ ลาบไข่มดแดงก็มีนะ
เห็ดถอบน้ำพริกขาแล้วก็น้ำพริกหนุ่มพร้อมแคปหมูครับ
เชฟเขาก็จะออกมายืนปั้นซูชิพื้นเมืองทั้งหมดหกคำ
ถึงมือลูกค้าแบบเมื่อสักครู่ให้ลูกค้าได้กินกันในเซ็ต
ตามสไตล์ซูชิหรือถ้าใครยังชื่นชอบกินแบบดั้งเดิมก็ได้นะ
แล้วแต่ความชอบของคนกินเลยฮะแค่จ่ายตังค์ให้ครบก็พอนะห้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับ
นอกจากนี้ครับยังมีเมนูแนะนำอย่างอื่นเช่นแกงฮังเลนี่ผมชอบเลย
ไส้อั่วก็มีแอปอ่องอก็มีครับหรือว่าห่อหมกสมองหมูนะ
โอ้ใครจะกล้ากินแล้วเนี่ย แล้วก็เนี่ยให้ลูกค้าได้ลองกินกัน
อยากกินแบบไหนก็ลองบอกกันได้เลยครับสนใจแวะไปได้ครับทุกวันเลย
แล้วร้านเนี่ยร้านนี้เปิดเวลาแปลกมากฮะ
กี่โมง สี่โมงเย็นถึงแปดโมงเช้า งงไหม ถึงแปดโมงเช้า ฮะ โอ้
เอาแต่เขาเมืองท่องเที่ยว อ่าใช่แล้วคือเขาไว้รองรับนักท่องเที่ยว
แล้วก็คนที่อาจจะใช้ชีวิตช่วงกลางคืนเนี้ยบางทีคนไปสังสรรค์เสร็จ
อยากจะกินโอมากาเซล้านนาแวะมาได้ที่ร้านนี้เลย
แล้วเขาบอกในอนาคตไม่แน่นะถ้าขายดี feedback ดี
อาจจะเปิดมัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปเลยครับ ร้านลาบช้างสารที่เชียงใหม่นะ ค่ะ ฮะ